คนในแวดวงทางการเมืองต่างก็แสดงความเสียใจ
ต่อการจากไปของนายบรรหารศิลปอาชานะคะ
ขณะที่นายกรัฐมนตรีบอกว่านายบรรหารนั้นถือว่าเป็นนักการเมืองอาวุโสคนหนึ่งค่ะ
ซึ่งก็อยู่ในแวดวงการเมืองมีบทบาทมานาน
พร้อมกันนี้ก็ได้แสดงความเสียใจไปยังครอบครัวศิลปอาชาด้วยค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวศิลปอาชา
ต่อการถึงแก่อนิจกรรมของนายบรรหารศิลปอาชา อดีตนายกรัฐมนตรี
ซึ่งถือเป็นการสูญเสียนักการเมืองอาวุโสที่มีบทบาททางการเมืองไทยมาต่อเนื่องยาวนาน
และเชื่อว่าสิ่งที่นายบรรหารปฏิบัติทั้งในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และนายกรัฐมนตรี
จะได้รับการ จดจำและ ระลึกถึงจากประชาชน ตลอดไป เรื่องการเจรจาพูดคุยคุยกับใครล่ะพูดกับ นายสุขคุยกับ ใคร
ส่วนทางด้านของนางสาวยิ่งรักชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
ได้โพสต์เฟซบุ๊กแสดงความเสียใจต่อครอบครัวศิลปอาชาที่ต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก
ตลอดระยะเวลาบนเส้นทางสายการเมืองของนายบรรหาร
มุ่งมั่นทุ่มเทใส่ใจดูแลทุกสุขของประชาชนอย่างเต็มกำลัง
พัฒนาและได้สร้างความเจริญในแต่ละพื้นที่
ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่ทำคุณอุปการณ์ให้กับประเทศมากมาย
ด้านพลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรีบอกว่ารู้สึกเสียใจและเสียดายคนดีมีฝีมือในเรื่องการพัฒนา
พร้อมระบุด้วยว่าไม่คิดว่านายบรรหารจะจากไปเร็ว
เพราะตามปกติก็เป็นคนที่มีร่างกายแข็งแรง
ส่วนทางด้านนายอดิศรเพียงเกตแกนนำนปชได้แต่งกลอนแสดงความเสียใจผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะคะ
ใจความว่าปิดม่านเมืองสุพรรณชื่อบรรหารเหลือความหลังเป็นตำนานให้กล่าวถึง
เป็นนายกรัฐมนตรีที่ตราตรึง
คนสุพรรณเฝ้าคนึงถึงผลงาน

ปี สี่สิบ ประชาธิปไตยเพิ่มพูนทุกสถาน
เป็นผู้แทนราษฎรผู้เชี่ยวชาญ
เป็นคนของชาวบ้านหลานชาวเมือง
เมื่อมีเกิดมีแก่มีสิ้นสุด
ธรรมดาของมนุษย์ใช่ฟูเฟื่อง
สิ้นบรรหารศิลปอาชานามประเทือง
ขอวิญญาณท่านรุ่งเรืองสวรรคาลัย
ส่วนทางด้านของสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย
ว่าประชาชนชาวอเมริกันขอแสดงความเสียใจ
บรรหารมีบทบาทสำคัญในสังคมไทย
ตลอดช่วงหลายทศวรรษแห่งการเปลี่ยนแปลง
รวมถึงส่งเสริมมิตรภาพอันแข็งแกร่ง
ระหว่างสหรัฐอเมริกากับไทยเสมอมาค่ะผมว่าไอ้ตรงนี้มันก็เป็นไปกลไกตามที่ก